จะเป็นอย่างไร แล้วจะมีข้อดีข้อเสียอย่างไร

คุณผู้ชมครับเรื่องนี้ณเวลานี้ยังคงเป็นการถกเถียงกัน
อย่างที่บอกไปนะครับว่าการให้ผู้ตรวจการเลือกตั้ง
ไปทำหน้าที่แทนกรกตจังหวัดนั้น
จะมีข้อดีข้อเสียมีความเห็นต่างอย่างไรบ้างนะครับ
เนื้อหาที่ถูกกำหนดเอาไว้ในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับ

ให้แต่งตั้งผู้ตรวจการเลือกตั้งขึ้นมานะครับ
ไปทำหน้าที่แทนกรกตจังหวัด
เป็นการปฏิบัติหน้าที่เป็นการชั่วคราว
แทนกรกตจังหวัดในช่วงที่มีการเลือกตั้งนะครับ

แล้วแต่จังหวัดตามความเหมาะสมของแต่พื้นที่

ไปทำหน้าที่เป็นการไปช่วยงานกรกตนะครับ

ทั้งหมดทั้งมวลนั้นไปให้กับกรกตพิจารณาต่อไปนะครับ
สาเหตุที่ทำไมกรทถึงมีการเปลี่ยนแปลงในเนื้อหา
ที่ไปให้ผู้ตรวจการเลือกตั้งไปทำหน้าที่แทนกรกตจังหวัด
โดยเขามองนะครับว่ากรกตจังหวัดนั้นจะเป็นข้าราชการในพื้นที่
เป็นคนประจำในพื้นที่อาจจะมีการตั้งข้อสังเกตว่า
บางส่วนนั้นเป็นผู้มีอิทธิพลหรือเปล่า
โดยเฉพาะกรกตจังหวัดนั้นจะมีอำนาจในการไต่สวนเรื่องร้องเรียน
ที่มีการร้องเข้ามากับเรื่องของการทุจริตการเลือกตั้ง
แล้วก็มีการไปตั้งข้อสังเกตว่ากรกตจังหวัดอาจจะไปอิงแอบ
กับฝ่ายการเมืองหรือว่าพักการเมืองหรือเปล่า
แล้วการที่ให้ผู้ตรวจการเลือกตั้งไปทำหน้าที่แทน
จะเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายประหยัดงบประมาณ

แต่ว่าฝากฝั่งของกรตเองเขาก็มีความเห็นตรงกันข้ามกับกรท
กรกตเขาบอกว่าทางด้านของกรกตจังหวัดจะทำหน้าที่ได้มีประสิทธิภาพมากกว่า
ผู้ตรวจการเลือกตั้งเพราะว่าพวกเขาเป็นคนในพื้นที่จะรู้ข้อมูลมากกว่า
แล้วการที่ถูกกล่าวหาว่ากรกตจังหวัดนั้นจะไปอิงแอบกับฝ่ายการเมืองนั้น
เป็นการกล่าวหาขึ้นมาโดยที่ไม่มีหลักฐาน
แล้วก็มีการโต้แย้งกับคำพูดของกรทที่มีการระบุเอาไว้นะครับว่า
ที่บอกว่าพวกเขานั้นจะไปอิงแอบกับฝ่ายการเมืองนั้น
แต่ว่าการให้ผู้ตรวจการเลือกตั้งนั้นไปทำหน้าที่แทน
ก็ไม่สามารถป้องกันการเข้าไปแทรกแสงของฝ่ายการเมืองได้
เพราะว่าก็ไม่มีการกำหนดอย่างชัดเจนว่าจะป้องกันได้อย่างไร
นี่คือสาเหตุทั้งหมดทั้งมวลรวมทั้งเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วย
การที่ให้ผู้ตรวจการเลือกตั้งไปทำหน้าที่แทน
กรกตเขามองว่าจะใช้งบประมาณมากกว่าให้กรกตจังหวัดทำหน้าที่ด้วยซ้ำไป
นะครับ อีกหนึ่งข้อมูลสำคัญที่หลายฝ่ายยังมีความวิตกกังวลกันอยู่คุณผู้ชม

เขาบอกว่ายังมีข้อเสียอยู่ที่มีการตั้งข้อสังเกตมา
บอกว่านอกจากนี้กรกตยังมองว่าผู้ตรวจการเลือกตั้งนั้นมีข้อเสียหลายประการครับ
ที่คุณสมบัติที่กำหนดเอาไว้จะทำให้ผู้ที่มีคุณสมบัติและมีความพร้อม
ที่ไปทำหน้าที่เป็นผู้ตรวจการเลือกตั้งนั้นคือ
ข้าราชการคนที่เกษียณอายุราชการและผู้ว่างงานเท่านั้น
ผู้ตรวจการเลือกตั้งที่ถูกให้ไปปฏิบัติหน้าที่ในจังหวัดที่อื่นที่ไม่ใช่ภูมิลำเนาของตัวเอง
มีความพร้อมในการไปปฏิบัติหน้าที่หรือไม่
เหมือนเป็นการถูกโยกย้ายแล้วก็อาจจะไม่รู้พื้นที่มากพอนะครับ
รวมไปถึงความรู้หรือว่าความรอบรู้ปัญหาในพื้นที่
หรือว่าไปรู้ทันหัวคะแนนหรือเปล่า
สามารถจะไปปรับปรามการทุจริตการเลือกตั้งได้เป็นผลได้หรือไม่
และเชื่อว่ารูปแบบของการที่ให้ผู้ตรวจการเลือกตั้ง
จะทำหน้าที่นั้นจะมีค่าใช้จ่ายสูงกว่าเดิมนะครับ
ที่สำคัญด้วยคือความรับผิดชอบ

ไม่ใช่พนักงานของสำนักงานกรกต.
ทำให้ไม่สามารถดำเนินการทางวินัยได้
อีกทั้งไม่ต้องกลัวการให้ออกจากราชการ
ดังนั้นเนี่ยเขามีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่าโอกาสที่ฝ่ายการเมือง
เสนอผลประโยชน์ให้จะเป็นไปได้มากกว่าให้กับกรกตจังหวัดด้วยซ้ำไป
ล่าสุดนะครับทางด้านของกรกตก็เตรียมจะเสนอเรื่องความเห็นแย้งนี้
ไปให้ยังกรทให้ปรับแก้เนื้อหาให้คงเป็นกรกตจังหวัดเช่นเดิม
แต่ว่าไม่มีเงินเดือนประจำมีแต่เบี้ยประชุม
แล้วก็มีองค์ประกอบที่หลากหลายมากขึ้นนั่นเองครับ
ตอนนี้นะครับพรบฉบับนี้ยังไม่ได้สรุปสุดท้ายว่าจะเป็นอย่างไร
แต่ว่าก็มีการออกมาตั้งข้อสังเกตแล้วก็มีการส่งเรื่องไปว่าจะปรับแก้หรือไม่ปรับแก้
เป็นความเห็นของกรกตเพราะว่าเขาต้องการจะ set zero กรกตนั่นเองนะครับ
กรทก็มีความคิดเห็นว่ากรกตจังหวัดเป็นข้าราชการ
ง่ายต่อการถูกแทรกแซงทางฝั่งกรกตเองนะคะ
ก็บอกว่าใครพิสูจน์ได้แล้วเหรอ
ว่าก่อนหน้านี้การทำงานของกกตจังหวัดถูกแทรกแซง
ก็ต้องมาโต้แย้งกันเรื่องนี้นะคะว่าฝั่งไหนจะแทรกแซงทางการเมืองได้ง่ายกว่ากัน ค่ะขอบคุณนะคะ ถูกต้องครับ
ไม่อยากพลาดชมรายการชัดข่าวเที่ยงกด subscribe ไทยรัฐทีวีที่นี่เลยครับ แล้วมาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าวเที่ยงรวมทั้งชมรายการดีๆ